ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อย
คือมันไม่น่าจะเป็นเรื่องแบบนี้จริงนะครับ
ย้อนไปตั้งแต่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สามสิบธันวาคมนะ
บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
หลานชายวัยสิบเก้าปีพาเพื่อนมาเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ที่บ้าน

ตั้งแต่สามสิบธันวาคม จนถึงเมื่อวานเนี่ยยังไม่เลิกอะ

ลุงเขาก็เลยไปบอกหลานบอก พอเหอะพาเพื่อนกลับบ้านบ้างเถอะ

สุดท้ายก็เลยทะเลาะกับน้องชายตัวเองที่เป็นพ่อของหลาน
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาน้องแทงพี่ตายนะฮะ

นี่คือลูกสาวของผู้ตายนะครับ

ช่วงค่ำเมื่อวานนี้แล้วก็เนี่ยฮะ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายฉลาดใจปลื้ม

ถูกน้องชายแท้ของตัวเองแทงเสียชีวิตนะฮะ

เมื่อสักครู่นี้ก็คือช่วยเก็บกู้ร่างขึ้นมาบนรถกู้ภัย
เพื่อส่งชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับ

ก็มาไหว้ศพพ่อนะครับ
คือก่อนที่จะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้
ย้อนไปตอนหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
สพบางบัวทอง ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงบาดเจ็บสาหัส
แถวร้านเสริมสวยในซอยอนามัยคลองตะคล้าย
ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
หลังได้รับแจ้งเหตุนี่ฮะตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เต็มไปด้วยเลือดนะฮะร้านเสริมสวยตรงนี้
คราบเลือดกระจายเต็มพื้นเลยคนเจ็บคือนายฉลาดถูกแทงด้วยมีด
ตามร่างกายหลายแห่ง กู้ภัยช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไซน้อย
ก่อนที่ตำรวจจะมาถึง สุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ตอนสองทุ่มครึ่ง บาดแผลของนายฉลาดที่ถูกแทงนะครับ
ถูกมีดแทงเข้าที่ลำคอแล้วก็ที่หน้าอกรวมกันยี่สิบกว่าแผลนะฮะ
ตามแขนตามแผ่นหลังตามใต้ราวนมก็มี
ลูกสาวของผู้ตายมาที่สพบางบัวทองนะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำศพขึ้นรถกู้ภัยมา
ก่อนจะส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
โดยเธอบอกว่าข้อมูลจากตำรวจเนี่ยพบว่า
ผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายนาธีใจปลื้มอายุสี่สิบสองปี
เป็นน้องชายแท้ของพ่อ ก่อนจะเกิดเหตุ
นายฉลาดคือพ่อของเธอกับนายนาธี ที่เป็นน้าชายมีปากเสียงกัน
เรื่องลูกชายของนายนาธีวัยสิบเก้าปี
ซึ่งก็คือลูกพี่ลูกน้องกับลูกสาวของผู้ตาย
ชื่อทิวนะฮะที่ อายุสิบเก้าปี
เป็นลูกชายของคนก่อเหตุเนี่ยคือทิวเนี่ย
ตำรวจบอกว่าพาเพื่อนสิบกว่าคนมานอนมาค้างอยู่ที่บ้าน
ตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมปลายปีที่แล้ว
ตั้งวงดื่มสังสรรค์ปีใหม่กันค่ะเปิดเพลงเสียงดังอะไรต่างนานา
หลังจากผ่านพ้นปีใหม่ไปแล้ว เพื่อนของทิว ก็ยังไม่กลับสักที
ยังอยู่ที่บ้านเนี่ยกินต่อเนื่องหลายวันหลายคืนเหลือเกิน
เมื่อวานนี้นายฉลาดที่เป็นลุงนะฮะ
ก็เลยไปบอกนายนาธีน้องชาย บอกว่าให้ลูกอะ พาเพื่อนกลับบ้านได้แล้ว
แต่ว่านาทีน้องชายก็ไม่ยอมไปไล่เพื่อนลูกกลับบ้าน
ฉลาดก็เลยไปหยิบข้าวของเสื้อผ้าของเพื่อนของหลานชายเนี่ย
เอาไปวางกองอยู่นอกบ้าน ทำให้นายนาธีไม่พอใจ
ก็เลยมามีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับพี่ชายมีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
ก่อนที่นายนาธีจะเอามีดเนี่ยมาแทงพี่ชายยี่สิบกว่าแผล
จนพี่เสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปนี่ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจสพบางบัวทองก็สอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็ต้องตามตัวผู้ก่อเหตุแล้วฮะ เดี๋ยวจะออกหมายจับต่อไปนะครับ
เพราะว่ามีพยานยืนยันชัดเจนว่าคนก่อเหตุคือใคร
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ ที่หน้าบ้านมีกองเสื้อผ้า
มีข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวถูกกองทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก
ไม่แน่ใจว่าคือเพื่อนของคือเสื้อผ้าของเพื่อนหลานชายหรือเปล่า
ที่ว่าผู้ตายเขาบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วหกวันเจ็ดวัน
มันเพียบเลยอะ จะฉลองปีใหม่อะไรกันนักหนา
อะไรขนาดนั้นอะ เขาอยู่กันแบบ ครอบครัวพี่น้องไง
ลูกชายของน้องชายโอ้โหฉลองไม่เลิกสักทีเนี่ยเอาเสื้อผ้าเพื่อนของลูกไม่รู้ว่าใช่นี่หรือเปล่า
มีกองเลือดที่ใช้กระดาษซับนะฮะ ตามพื้นตามฝาผนังบ้านก็มีคราบเลือดติดอยู่เป็นจำนวนมาก
คุณจ๋าแจ่มสีได้คุยกับ ทิวนะ ชายหนุ่มวัยสิบเก้าปีลูกชายของคนก่อเหตุ
ทางฝั่งของทิวเนี่ยเขาเล่าว่าอย่างนี้สาเหตุที่เกิดขึ้นก็มาจากการที่ลุง
ลุงก็คือผู้ตายนะฮะในฉลาด โกรธที่เพื่อนของเขา มาสังสรรค์ปีใหม่อยู่ที่บ้าน
ไม่ยอมกลับสักทีหลายวัน ก็เลยมีปากเสียงแล้วก็ชกต่อยกับพ่อ
ซึ่งปกติแล้วลุงกับพ่อทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
คือไม่มีใครห้าม ลูกหลานไม่มีใครห้ามเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็หยุดกันเอง
เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุลุงฉลาดเดินเข้าไปในห้องนอนของเขา
ขณะที่เดินหันหลังอยู่เนี่ย พ่อของเขาก็คือนายนาธี
เดินตามเข้าไปด้วยซึ่งเขาไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยใช้มีดแทงลุงตอนไหน
เพราะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จนพ่อเนี่ยเดินออกจากบ้านไป
แล้วก็หายไปเลยจนถึงตอนนี้เขายังติดต่อไม่ได้เลย
ส่วนลุงเองก็เสียชีวิต เขาอยากให้พ่อเนี่ยออกมามอบตัวไม่อยากให้หนีแบบนี้

อันนี้พ่อของเธอกับนายนาธีที่เป็นคนก่อเหตุที่มีศักดิ์เป็นอาเธอ
มีปากเสียงทะเลาะกันเรื่องลูกชายของอานะพาเพื่อนสิบกว่าคนได้
มานอนค้างที่บ้านซึ่งอยู่กันสองครอบครัวเนี่ยฮะ
ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยลูกชายของน้าชายเนี่ย
พาเพื่อนมานอนค้างตั้งแต่สามสิบธันวาคม
จนถึงเมื่อวานนี้ก็ยังไม่เลิกสังสรรค์ปีใหม่สักที
เสียงก็ดังลั่นบ้านไปหมดยังไงก็ไม่ยอมกลับ
พ่อก็ไปบอกให้อา ให้ไปบอกลูกชายให้พาเพื่อนกลับบ้านสักที
แต่ไม่มีใครฟังพ่อเลยพ่อก็เลยไปขนข้าวขนของ
ของกลุ่มเพื่อนของ หลานไปวางกองหน้าบ้าน
ทำให้อาไม่พอใจมีปากเสียงกับพ่อ
แล้วอาก็เอามีดไปแทงพ่อ
เธอบอกว่าที่ผ่านมาลูกของอาเนี่ย
สร้างปัญหามากมายและสร้างปัญหาในบ้านบ่อยเหลือเกิน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องแบบหาแต่เรื่องวุ่นวายมาในบ้านแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นก็เอาปืนมาไว้ในใต้เบาะรถหนู ก็ตกใจค่ะแบบคนเสียไปทั้งคนแล้วก็เป็นพี่น้องกันเอง
ล่าสุดนะครับตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุคือนายนาธีน้องชายของผู้ตายได้แล้วนะครับ
หนีไปอยู่ที่สุพรรณบุรีนะฮะไปกบดานอยู่ที่บ้านพักของเพื่อนสนิทนะครับ
ชุดสืบสวนได้ตัวมาแล้วตอนนี้กำลังนำตัวจากสุพรรณมาส่งที่ท้องที่เกิดเหตุ
คือสภบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ ค่ะ